ทั่วโลกก็รู้จักชาวต่างชาติมาก็อยากลองชิม
วันนี้ก็เลยจะพาคุณผู้ชมค่ะไปลองชิมผัดไทยแบบพรีเมียม

แล้วเขาก็บอกว่าเสิร์ฟมาในภาชนะแบบเก๋ด้วยนะคะ
ค่ะ วัตถุดิบพร้อมทั้งเส้นผัดไทยจากโคราช หอมแดงซอย ไชโป๊หั่น เต้าหู้เหลือง ตั้งกระทะร้อนๆ ไฟแรงๆ คลุกเคล้าให้เข้ากันตามด้วยซอสผัดไทยสูตรเด็ด ใส่ไข่ ถั่วงอกผัดพอสุก ตักมาพักรอในถาดสังกะสีแบบย้อนยุค ปูด้วยใบตองเพิ่มความน่าลิ้มลอง
ปูทะเลตัวใหญ่สดๆเนื้อแน่นส่งตรงจากสมุทรสงครามนึ่งให้สุกพร้อมสำหรับจานเด็ดของร้านบ้านผัดไทย
นำมาแบ่งเป็นชิ้นๆใช้ไฟแรงผัดเต้าหู้และหอมแดงให้เข้ากันตามด้วยซอสผัดไทย
นำปูลงคลุกเคล้าให้ซอสเข้าเนื้อ เสร็จแล้วนำมาโรยหน้าเส้นผัดไทยที่เตรียมไว้
เสิร์ฟพร้อมถั่วงอก ถั่วลิสงคั่ว พริกป่น ให้เลือกปรุงได้ตามใจชอบ
สนนราคาถาดนี้ หนึ่งพันสี่ร้อย บาท ทานได้ สี่ถึงห้า คนค่ะ
เมนูผัดไทยของทางร้านบ้านผัดไทยมีให้เลือกหลากหลายเมนูค่ะ
แต่วันนี้ขอเลือกลองชิมเป็นเมนูผัดไทยปูค่ะ

เดี๋ยวเราลองไปชิมกันดูค่ะ ว่ารสชาติจะเป็นยังไง
ชิมแล้วรสชาติกลมกล่อมหอมกลิ่นเนื้อปู
และซอสผัดไทยให้รสเผ็ดนิดๆกำลังดีเลยค่ะ
ผัดไทยยังมีเมนูผัดไทยให้เลือกชิมอีกหลายแบบเลยนะคะ
ทั้งผัดไทยกุ้งย่างผัดไทยหมูย่างผัดไทยไก่ย่าง
หรือถ้าทานมังสวิรัติสั่งผัดไทยมังได้ด้วยค่ะ
ผัดไทยเนี่ยเกิดจากเวลาเราเดินทางไปต่างประเทศ

บอกเป็นคนไทยเขาก็บอกฉันชอบฉันชอบทานผัดไทยนะ

เราก็เลยมีความรู้สึกว่าอันนี้น่าจะเป็นคอนเซ็ปต์ที่ดี

ประจวบกับเราได้เราได้ location ในซอยเจริญกรุง สี่สิบสี่
แล้วก็เป็นอาหารที่ทานง่ายเข้าใจง่ายๆกับคอนเซปต์ง่ายๆอะค่ะ
นอกจากนี้ทางร้านก็ยังมีเมนูอื่น

ทานกับน้ำจิ้มหวานหอมมะพร้าวคั่ว
เครื่องเคียงทั้งหมดเป็นแบบโฮมเมด
ห่อทานรวมกันได้ครบทุกรสชาติเลยค่ะ

ลองชิมทับทิมกรอบหวานมันหอมกลิ่นควันเทียน
ที่มาพร้อมกับมะพร้าวอ่อนน้ำแข็งที่อยู่ในแก้ว

ทำให้คงรสชาติแม้ว่าน้ำแข็งจะละลายแล้วก็ตามค่ะ
รสชาติอาหารถูกปากการตกแต่งร้านเน้นสไตล์แบบย้อนยุค
ถ้วยชามสังกษีดึงดูดให้ลูกค้าต่างชาติ

ใครที่สนใจชิมผัดไทยแกล้มบรรยากาศคลาสสิก
แวะไปได้ที่ร้านบ้านผัดไทย ซอยเจริญกรุง สี่สิบสี่ ค่ะ
ภูริตาบุญมีนุสรณ์ข่าวไทยรัฐทีวีราย